ปีใหม่หลายคนไปทำบุญกัน
ไปทำบุญต่างจังหวัดทำบุญเก้าวัดไหว้พระกัน

แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหญ่เลยเหมือนกัน
ไปทำบุญแล้วก็ร่วมแก้ชงไปด้วยเลย

แล้วเริ่มต้นปีมาปีไก่ไฟขนาดนี้

ว่ามีเรื่องของการสะดอกเคราะห์แก้ชงกันอย่างไร

ติดตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปสะดอกเคราะห์แก้ชง

มังกรเขียวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดทิพยวารีวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร
เป็นที่เคารพสักการะในหมู่ชาวจีนมาช้านาน
เพราะความศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยคุ้มครองดวงชะตา

ให้ผู้ศรัทธาได้สมดังความปรารถนา
จึงทำให้ชาวไทยและชาวจีน
เลือกที่จะมาสะดอกเคราะห์แก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบ กันที่นี่ค่ะ
ก็ต้องขอสุขภาพอย่างเดียวสุขภาพแข็งแรง

คือให้ลูกทำการค้าธุรกิจอะไรยังมีอุปสรรค

ปีนักศัตริย์ที่ชงในปีนี้คือ
ปีเถาะระกา มะเมีย และปีชวด
สำหรับการแก้ชงของที่วัดทิพยวารีวิหาร
ต้องเริ่มจากการไหว้ขอพรหกประการ
จากเทพประจำปีนักศัตริย์ให้ช่วยคุ้มครองตลอดทั้งปีก่อนค่ะ
จากนั้นซื้อใบฝากดวงมาเขียนชื่อนามสกุล
วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและอายุ
เขียนต้องเทียบกับตารางของจีนนะคะ

เริ่มตั้งแต่ศีรษะจะหลดถึงเอวกับองค์เทพมังกรเขียว

เนื่องจากปีนี้ตามปฏิทินของจีนมี สิบสาม เดือนค่ะ
ตามความเชื่อของการทำพิธีนี้
เปรียบเสมือนการขจัดปัดสิ่งอัปมงคลออกจากตัว
เพื่อให้ร่างกายจิตใจสะอาด
เสริมดวงชะตาสุขภาพธุรกิจและการงานให้ราบรื่น
ที่ห้ามพลาดคือประพรมน้ำทิพย์น้ำมนต์
ไหลออกมาจากบ่อน้ำทิพย์โบราณอายุสองร้อยปี
เพื่อชำระล้างร่างกายให้สะอาดไม่เศร้าหมองค่ะ

การชี้นำให้ ประชาชนสาธุชนพุทธศาสนิกชน
ได้มีโอกาสได้เข้ามา ทำบุญ
เหมือนพักใจ นะฮะในสถานในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจโลก ต่างๆหรือภายในประเทศเนี่ย

เสริมพลัง เพื่อให้จิตใจร่างกาย
สามารถไปดำรงชีวิต
ต่อสู้ในกิจกรรมของตัวเองต่อๆไป
การแก้ปีชงนอกจากจะไปไหว้เทพเจ้าตามวัดจีนแล้วนะคะ
คุณผู้ชมยังสามารถแก้ชงได้ด้วยวิธีง่ายๆ
อย่างเช่นการทำบุญช่วยเหลือชีวิตสัตว์ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมากันที่วัดบัวขวัญจังหวัดนนทบุรี
ตั้งใจที่จะมาไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ
วิธีนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งทางที่จะสามารถช่วยแก้ปีชงได้เช่นกันค่ะ
เขียนชื่อนามสกุลและที่อยู่บนซองรับปัจจัย
โครงการถ่ายชีวิตโคกระบือพร้อมสวดอธิษฐาน
ปัจจัยไปหยอดลงตู้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
โดยทางวัดจะเลี้ยงดูและจัดส่งให้เกษตรกรได้เลี้ยงดู
คืนโคกระบือสู่ผืนนาต่อไป
ปิดท้ายด้วยการบริจักษ์ลงศพที่เชื่อว่าจะเป็นการต่ออายุไข
และสะดอกเคราะห์จากหนักให้กลายเป็นเบา
กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน